ไปดูเรื่องของอุทาหรณ์นะคะอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีแม่ค้ารถพุ่มพวงหรือว่ารถที่ขายกับข้าวเป็นถุงเนี่ย
ก็คือเป็นรถพ่วงข้างแล้วปรากฏว่าคือเขาฝ่าสัญญาณ
มันมีไม้กั้นรถไฟวิ่งผ่านแต่ก็เหมือนกับใช้ช่องว่าง
จังหวะที่คิดว่าน่าจะทันเนี่ยข้ามทางรถไฟ
แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ทันนะคะ
ถูกรถไฟที่วิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนเสียชีวิตค่ะ
ที่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ชนแบบอย่างจังเลยนะคะนี่เป็นคลิปที่กล้องวงจรปิดตรงบริเวณนั้นเนี่ย
สามารถจับภาพเอาไว้ได้ก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะ
แม่ค้ารถพุ่มพวงที่เป็นรถซาเล้งพ่วงข้างเนี่ย
คือเขาพยายามขี่อ้อมเครื่องกั้นทางรถไฟที่ปิดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง แต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่ารถไฟที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย
ก็เลยพุ่งชนเสียชีวิตค่ะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวานนี้นะคะ
บริเวณจุดตัดทางรถไฟภายในซอยอู่ชอเอราวัน
พื้นที่หมู่สามตำบลวังขนายที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนางสาววันนาพินนิคมอายุหกสิบปี
เป็นแม่ค้าขายของชำบนรถพุ่มพวงเนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายก็จะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไปขายของในพื้นที่อำเภอท่าม่วงและใกล้เคียงเป็นประจำค่ะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นจุดตัดทางรถไฟ
ปรากฏว่านางสาววันนาขี่อ้อมเครื่องกั้นทางรถไฟจะข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม
แต่มันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟสายธนบุรีน้ำตกซึ่งออกจากสถานีกาญจนบุรี
มุ่งหน้าสถานีธนบุรีเนี่ยมาถึงจุดนี้พอดี
แล้วก็เลยพุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนางสาววันนา
ร่างกระเด็นไปเสียชีวิตอยู่ริมทางรถไฟค่ะ
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปไกลถึงเกือบสิบเมตร
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้อย่างที่เห็นน่ะนะคะ
ตำรวจสพท่าม่วงก็จะเร่งตรวจสอบภาพวีดีโอจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
เพื่อนำมาใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการสรุปคดีที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่า
แม้ถนนข้ามจุดตัดทางรถไฟที่จุดนี้จะมีเครื่องกั้นและมีสัญญาณเตือน
ในเวลาที่รถไฟกำลังจะมาถึงแต่ก็มีเยอะเลยค่ะ
ชาวบ้านที่เขาฝ่าฝืนพยายามขี่รถข้ามจุดตัดทางรถไฟให้ทัน
ก่อนรถไฟจะมาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะเช่นนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะ
คือนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายแล้วนะคะ